กันแล้วย้ำกันอีกนะคุณผู้ชมนะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยไปอีกที่เลยแล้วกัน
จะได้ไม่เสียเวลาไปที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะ
ไปวัดทุ่งขี้เสือที่นี่เขาก็ว่าศักดิ์สิทธิ์มากแม่นมาก
ให้โชคให้ลาบมาแล้วหลายงวด
อะไปค่ะไปสารเจ้าพ่อเสือนะคะ
คือใกล้ออกสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้คนก็เลยหนาแน่นเป็นพิเศษไง
สาเหตุที่คนเยอะนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีคนมาขอโชคขอลาบจากเจ้าพ่อเสือแล้วก็ถูกรางวัลครั้งใหญ่มาแล้ว
ทำให้ชาวบ้านที่ไม่ได้มาพลาดไปตามข่าวมาอะไรแบบนี้
ก็เดินทางมาสักการะขอพรกันเยอะขึ้น

เผื่อจะได้เลขดีเลขเด็ดติดตัวกลับไปนั่นเอง
แต่บางคนไม่อยากไปหาซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลไกลเพราะว่า
กลัวเลขที่อยากได้เนี่ยมันหมด

ไปซื้อเลยหน้าวัดพ่อค้าแม่ค้ามาให้บริการถึงที่แบบนี้
มาครั้งเดียวที่วัดแห่งนี้ครบสูตรเลย

กลับไปลุ้นรางวัลกันที่บ้านนะคะ
นอกจากที่สารเจ้าพ่อเสือแล้วเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านที่มาทำบุญที่นี่เขาพากันไปประพรมน้ำมนต์กับทางเจ้าอาวาสด้วยเสริมสิริมงคล
ซึ่งแน่นอนแหละค่ะว่าที่รุมรุมดูดูกันอยู่นี่นั่นก็คือบาดน้ำมนต์ โอ้
เพราะว่ามาดูน้ำตาโอ้โห

เป๊ะ สั้นชัดรู้เรื่องเลย
โอ้ยไม่น่าอ่านต่อเลยเนี่ย

ให้ดูแบบชัดไปเลยไม่รู้จะพูดอะไรจริงนะคะ
คือก่อนที่เขาจะทำน้ำมนต์เขาต้องมีการทำพิธีถูกไหม
แล้วก็จะมีน้ำตาเทียนหยดอยู่แล้วก็ลอยอยู่บนบาดแบบนี้ค่ะ
ก่อนกลับก็มาส่องมาก้มเงยดูเอามองไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นเลขอะไรใช่ไหม
ถ้ามองไม่ออกเราจัดให้ด้วยเทคนิคพิเศษที่มีเฉพาะรายการตลอดข่าวของเรา

เป๊ะ อย่างนี้เลยทีเดียว

คุณผู้ชมที่รอชมตั้งแต่ต้นรายการแปดโมงครึ่งมา

มันเป็นเทคโนโลยีเทคนิคพิเศษ

ทางรายการตลอดข่าวของเราที่นี่ที่เดียวที่กล้าทำแบบนี้ที่อื่น

ที่เราทำอันนี้มาคือลักษณะมันคล้ายเฉย

เราไม่ได้บอกว่ามันจะออกแบบนี้

แต่เราบอกว่าเฮ้ยเราคาดว่ามันจะเป็นแบบนี้
จากคำบอกเล่าของชาวบ้านแถวนั้น
ที่เขาไปดูมาแล้วเขาบอกว่าเขาเห็นตัวแบบนี้คือเลขอะไร

ไปวัดทุ่งขี้เสือทันไหม ทัน

บอกว่าหน้าวัดมีลอตเตอรี่ขายเต็มเลย
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเลขหมดเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาซื้อที่อื่นเลขหมด ซื้อหน้าวัดหมดไปแล้วป่ะนี้ หมดก่อนอีก เราได้แล้ว มันเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชม

เพราะว่าความเชื่อมันมีอยู่ทุกหนแห่ง